เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
ครอบครัวของน้องโดโดจากจังหวัดสุโขทัยจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจท
คำถามสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ
รับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อ
รับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อ
รับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาพร้อมแค่ไหนครับ เต็มร้อย เต็มร้อยครับ ฮะ
นี่ มันต้องแบบนี้
ทำเพื่อครอบครัวของเรานะเตรียมตัวมาเต็มร้อย

คำถามก็เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวของเรานี่แหละฮะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญโดโดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดด้วยกันเนี่ย
ห้าเรื่องที่นำมาตั้งเป็นคำถาม
แต่ในห้าเรื่องนี้โดโดต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรก
แล้วจะเก็บเรื่องไหนไว้ให้กับคนในครอบครัวของเรา

วางเรื่องให้ถูกคนเท่านั้นแหละ
พี่เอคิดว่าน่าจะเป็นไปได้หนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งตายอรไทย

เรื่องที่สามภาษาไทยป๓
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าเครื่องดื่มเย็น

เรื่องเครื่องดื่มเย็นครับ
ที่บ้านเราขายของชำใช่ไหม

บางคนชอบจริงนะน้ำอัดลมเนี่ยกินแล้วต้องใส่น้ำแข็งด้วย
แล้วมันก็จะซ่ามันจะแบบอร่อยมันจะชื่นใจมากเลย

ส่วนใหญ่ซื้อก็คือใส่น้ำแข็งหมดไหม

เอาล่ะที่ถามดูเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มเย็นนี่แหละครับ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ไม่ได้
โชว์ให้หมดแล้วก็จะมีสำหรับแขวน
จะมีเสาสำหรับแขวนที่หนูทำไปแล้วทำน้ำอารมณ์เสร็จแล้วหนูก็ต้องเอาไปแขวนนะ
แล้วก็จะมีระคังให้ระคังนี่สำคัญมาก
พอทำเสร็จครบจำนวนที่เรากำหนดแล้วเนี่ยต้องรีบไปตีละครั้งให้ดัง
เพราะว่าเวลามันจะหยุดทันที ถ้ามัวเดินเออระเหย
แล้วก็เวลามันก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ ต้องการผู้ช่วยไหม
ต้องการครับ อยากได้ใคร แม่ครับ
เชิญแม่อ้อมมาเป็นผู้ช่วยครับมานี่นี่
ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์และกติกานะครับแม่เพราะโจทย์สำหรับข้อนี้คือ
ให้ทำเครื่องดื่มเย็นโดยนำน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งจำนวนยี่สิบถุง
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ

เออเทก้นๆนะลูกไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นฟองใช่ สอง
แม่ช่วยเทก่อนดีกว่าแม่แม่ช่วยเทก่อนแม่ช่วยเทก่อน
เหลืออีกสี่ถุงครับ เหลืออีกสี่ถุง

อีกสองถุง

ลูก

จำนวนนะฮะแต่ว่าเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือสองนาทีครึ่ง
ว่าจะสามารถทำอยู่ภายในสองนาทีครึ่งหรือไม่

เริ่มปั๊บเวลามันก็ไปเรื่อยเลย

ตรงตามแผนที่เราวางไว้ไหม ไม่ถูก

รู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าทำอะไรไม่ถูก

ถ้าภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
อยู่ในเวลาที่เรากำหนดแสดงว่าเราถูกไปแล้วหนึ่งข้อ ครับ
แต่โดโดยังไม่หมดหน้าที่ครับโดโดจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อ้อมโดโดจะเลือกเรื่องไหนให้แม่อ้อมขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องเรื่องที่เหลือก็คือตายอรไทย
เรื่องฟุตบอลเรื่องภาษาไทยปสามและเรื่องบ้านของเรา

ทำไมคุณเลือกบ้านของเราให้กับแม่อ้อมครับ
เพราะว่าแม่อยู่บ้านทุกวันเขาคงจะคุ้นเชย
เพราะว่าแม่อยู่บ้านทุกวันแม่ต้องตอบบ้านของเราได้
ขอเชิญแม่อ้อมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้ว
มีตู้เสื้อผ้ากี่ตู้ครับแม่

แล้วตู้นี้ใช่ตู้เสื้อผ้าที่บ้านเราไหมครับ

เสื้อผ้าแม่นี่แหละกับโปรแกรม

ตู้เสื้อผ้านี้แหละจ้ะแม่จ๋า
สมาธิดีนะเพราะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปการ์ตูนเด็กผู้หญิงที่บานตู้เสื้อผ้าใส่หมวกที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งหมี
ตัวเลือกที่สองดอกไม้
ตัวเลือกที่สามผีเสื้อ
ตัวเลือกที่สี่กระต่าย
แม่ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้หรือผีเสื้อประมาณนี้อะจ้ะเพราะมันเป็นหยักๆไงจ๊ะ

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามผีเสื้อครับ
เอาล่ะแม่ยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

โปรแกรมแล้วจะเลือกอะไรให้โปรแกรมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
บอลเรื่องภาษาไทยปสาม ภาษาไทยปสามอะจ้ะ

โชคดีนะครับแม่ขอเชิญโปรแกรมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ ทำไมถึงชอบครับ ภาษาไทยครับ

เพราะภาษาไทยเรียนง่ายโปรแกรมเรียนเก่งไหม
ก็เก่งอยู่ เก่งอยู่ในนี้
เรียนเรื่องคำราชาศัพท์หรือยังครับ น่าจะยังอะ
คำราชาศัพท์ปสามเรียนแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราใช้กับพระมหากษัตริย์เนี่ยลูก
คำจะใช้เป็นคำสามัญอย่างพวกเราไม่ได้อย่างเช่นคำว่ากินเนี่ย
พระมหากษัตริย์จะใช้คำว่าเสวยนะลูกและส่วน
บรรทมแปลว่าอะไร บรรทม เออนะลูกนะ นอน
นี่คือคำราชาศัพท์นะ สมาธิดีๆนะโปรแกรมนะครับ
คำราชาศัพท์นะลูกเกี่ยวกับเรื่องภาษาไทยปสามนะครับ
และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่เป็นการเติมคำนะลูกนี่ก็คือพยานชนะทั้งสี่สิบสี่ตัว
รู้จักหมดนะสี่สี่ตัวนะและนี่อีกบอร์ดหนึ่ง
อันนี้ก็คือบอร์ดคำถามของเรานะครับก็จะมีมาคำหนึ่งแล้ว
แล้วก็จะมีสละและวรรณยุคมาให้นะครับ
ตอนนี้โปรแกรมจะต้องเอาพยานชนะเนี่ย
เติมในช่องว่างนี้นะครับคำมันคืออะไรเดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้หนูฟัง
คำถามสำหรับข้อนี้คือ เติมคำราชาศัพท์ที่มีความหมายว่า
หน้าหรือใบหน้าให้สมบูรณ์
คำว่าหน้าของเราแต่เป็นคำราชาศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะลูก

เอาตัวพยานชนะมาเติมให้สมบูรณ์ พร้อมไหมฮะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ใส่อะไรลูก ใส่อะไรลูก
เอาละหนึ่งคำผ่านไปนะฮะ

อ่านว่าอะไรแล้ว พักใช่ไหมอ่านว่าพระพักใช่ไหม พัก
เออตอนนี้ตัวต่อไปนะลูกอีกสองตัวด้วยกันนะลูก

หนูเติมออกมาแล้วนะฮะอ่านว่าอะไรลูก พระพักนะครับ พระพระ
ผมชอบเรียนภาษาไทยมากครับผมคงตอบได้ครับ
ผมคิดว่าคำที่หายไปคือคำว่าพระพัก
ครับ เอาละพี่เอขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
แต่โปรแกรมยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่า ย่าสาว ย่าสาว ใครนะลูก ย่าสาวย่าไหวไหม
ย่าสาวนะลูกแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าสาวขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง ตายอรไทยและเรื่องฟุตบอล
ตายอรไทย ตายอรไทยครับขอเชิญคุณย่าสาวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่ตายเนี่ยก็ ร้องเพลงดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่เป็นต้นแบบของหลายคน
เพลงที่ที่ดังเนี่ยหลายเพลงมากเลยนะครับเพลงที่สร้างชื่อแล้วก็เขียนจากชีวิตจริงเลยเนี่ยนะครับ
น่าจะเป็นเพลงดอกย่าในป่าปูน ย่า ดอกย่าในป่าปูนนี่แหละ
ย่าต้องสมาธิดีดีนะครับผมเอาใจช่วยนะครับคุณย่า เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำต่ำ เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำ ก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ดีใจค่ะ

โปรแกรมเก่งจังเลย

เอาละครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำ
เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำ
ก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น
สังคมเมืองใหญ่ขาดแคลนน้ำใจจุดจุดจุด

ข้อที่สองจ้ะเจือจุนจ้ะ
คุณย่าสาวเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
คำว่าเจือจุนซึ่งเป็นคำตอบที่

จาก ห้าพัน บาทพุ่งขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาท
เอาใจช่วยกัน

ถูก

ร้องโดยคุณตายอรไทยอยู่ในอัลบั้ม
ที่หนึ่งแต่งโดยครูสลาคุณวุฒินั่นเอง
ทำไปได้แล้วสองข้อครอบครัวของน้องโดโดนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เอาล่ะครึ่งทางแรกผ่านไป

ถ้าข้อที่สามนี้ ถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่าหนึ่งหมื่นบาท
พุ่งขึ้นไปเป็นหนึ่งแสนบาททันที
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รูปการ์ตูนเด็กผู้หญิงที่บานตู้เสื้อผ้า
หมวกที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไร

อ้อมเลือกตอบตัวเลือกที่สามผีเสื้อ

จริงแล้วที่หมวกติดรูปกระต่ายครับแม่

ก็ถือว่าเพิ่งผิดไปข้อเดียวนะฮะ
แต่ที่เราเสียดายนี่ก็คือไม่ได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านเท่านั้นเอง
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไป

มาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องโดโดกันนะครับ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนั่นก็คือเรื่องเครื่องดื่มเย็น
สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

โดยนำน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งจำนวนยี่สิบถุงภายในเวลาสองนาทีครึ่ง

ใจช่วยว่าครอบครัวของน้องโดโดทำได้หรือไม่ได้ครับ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

สมบัติที่มีค่ามากของครอบครัวเลย

มันต้องผ่านไปได้อย่างที่หนูบอกกับแม่นั่นแหละ
แต่ให้เราจับมือแล้วก็ช่วยกัน

แม่และอย่างที่บอกไว้นะว่า
ห้ามท้อแล้วก็ไม่เครียดแล้วเนาะ

ความจนของเรานี่เองนะครับ

สำหรับครอบครัวของน้องโดโดอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
เขายังลำบากและยังต้องการกำลังใจ

คุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิต
พร้อมที่จะส่งกำลังใจให้กับน้องโดโดแน่
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจ
ให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาหนึ่งทุ่มตรง

โปรแกรมต้องวิเคราะห์แล้วลองดิ

ญาติสาวเนี่ยน่าจะตอบเรื่องไหนได้

ตายอรไทยครับ

นี่ย่าไม่ได้เล่าให้หนูฟังเหรอลูก